ทำให้เห็ดปลอดสารพิษนั้นได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็นำเห็ดนี่แหละนะครับมาปรุงเป็นอาหารครีนจำหน่าย
ภายในร้านสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
เห็ดเป่าฮื้อ เห็ดฮังการี เห็ดภูฐาน

รับประกันไร้สารเคมีปลอดเชื้อทุกขั้นตอน

กว่าจะเป็นกระท่อมฟาร์มหลายหลังแบบนี้
ต้องลองผิดลองถูกหลายครั้ง
จากนั้นก็เริ่มลงมือศึกษาอย่างจริงจัง
จนสามารถเพาะเห็ดได้ด้วยตัวเอง
เมื่อศึกษาจนชำนาญแล้วก็นำความรู้ที่ได้มาแบ่งปัน
โดยเปิดอบรมให้กับผู้ที่สนใจทำอาชีพ

ขั้นตอนการเพาะเห็ดเจ้าของฟาร์มบอกว่า

ก็จะดูแลความรักได้ดีเช่นกันค่ะ
เริ่มตั้งแต่การทำหัวเชื้อทำก้อนเห็ด
จากนั้นก็ดูแลทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถัน
ต้องควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสม

รับรองว่าการดูแลใส่ใจไม่เสียเปล่าแน่นอนค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า
คนทำเยอะแล้วแล้วแบบว่ามันจะล้นเนี่ยไม่ใช่นะคะ

เหมือนกับว่ามันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศด้วยค่ะ
เห็ดที่พี่ปลูกอยู่ที่ในฟาร์มนะคะ

ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเป็นความต้องการเยอะมากนะคะ
แล้วราคาก็จะขึ้นจากหนึ่ง หนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะคะ
และช่วงกินเจอย่างนี้ความต้องการก็เยอะ
ว้าว ดอกเห็ดที่โตเต็มที่
ขาวอวบแถมสะอาดปลอดสาร
ช่วงหน้าฝนนะคะเห็ดก็จะออกมามาก

เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าด้วยการแปรรูป
ให้เป็นแหนมเห็ดเพื่อสุขภาพ
น้ำพริกเผาเห็ด น้ำพริกเห็ดแซ่บ
ข้าวเกียบเห็ด ดับกระหายด้วยน้ำเอนไซม์เห็ด

เราก็จะใช้ดอกเห็ดที่ที่ออกมาเยอะๆเนี่ยค่ะ
เอามาเพิ่มมูลค่าให้เขาโดยการที่เอาไปแปรรูปนะคะ
เป็นน้ำพริกเห็ดเอยเป็นเอ่อเห็ดกรอบเอยนะคะ

แล้วก็เป็นน้ำพริกเผาเป็นข้าวเกลียบเนี้ยค่ะ
คือเพิ่มมูลค่าให้กับเขาอะค่ะ
คือเราไม่ไม่ไม่ทำเกษตรแบบว่าต้องขายดอกอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเราต้องมองลู่ทางอย่างอื่น
ที่ทำให้เห็ดเนี่ยมันเพิ่มมูลค่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เมนูโฮเมดที่รังสรรค์จากเจ้าของ

ก็อยากจะทานเมนูเห็ดเพื่อสุขภาพ

พร้อมกับสัมผัสความเป็นธรรมชาติของฟาร์มเห็ด

เริ่มต้นที่ สิบห้า บาทเท่านั้นเอง
ใครที่สนใจสูตรสำเร็จฟาร์มเห็ด

แวะเวียนมาได้ที่กระท่อมเห็ดฟาร์ม
ซอยวัดเล่งเล่ยี่สอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน